มาเที่ยวทะเลค่ะโอ้โหคนเยอะเลยทีเดียว
แดดก็คงร้อนแน่นอนนะคะที่ฉันก็กันแดดกันอะไรไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
ในช่วงของวันหยุดยาวรวมถึงบางท่านก็ทำงานอย่างไรก็แล้ว
แต่ต้องติดตามสภาพอากาศกันด้วยค่ะตลอดทั้งสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝนวันนี้เริ่มต้นวันแรกของสัปดาห์ฝนอาจจะดูไม่เยอะมีตกบ้างบางพื้นที่ที่ไหนกันบ้าง
ปกคลุมอยู่บริเวณดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมณเวลานี้มีร่องความกดอากาศต่ำนะคะ
แล้วก็ร่องมรสุมอยู่ด้านบนของประเทศ
ทำให้บริเวณดังกล่าวดูเหมือนว่าจะมีฝนเกิดขึ้นได้มากกว่าพื้นที่อื่นค่ะ
เพื่อความชัดเจนให้มากขึ้นนะคะเราไปดูแผนที่กันต่อ
แล้วก็รวมไปถึงดูทางเรด้า
เรด้าเนี่ยบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเช้าเช้านี้ไม่มีฝน

เพราะฉะนั้นตอนเช้านี้โปร่งโล่งสบาย
ใครจะเดินทางไปไหนมาไหนนี่สบายเลยนะคะ
มาดูเรื่องของปัจจัยการเกิดฝนกันค่ะ
อย่างแรกเลยคือมีร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนของประเทศนะคะ
เพราะว่ามีห่อมความร้อนคือสัญลักษณ์รูปตัวแอลอยู่ใกล้กัน
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
บริเวณนี้จะตกแถวแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำปางพยาวด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นอื่นจะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็ภาคใต้
ขณะที่ฝั่งอ่าวไทยก็จะมีลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
พัดมาเสริมกันทำให้ทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางมีโอกาสเกิดฝน
วันนี้ช่วงเช้าฝนเบานะคะแทบจะไม่ค่อยตก
แต่ว่าภาพนี้ก็คือช่วงประมาณสักเที่ยงเป็นต้นไป
แล้วก็ประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ห้าโมงเย็นหกโมงเย็น
ก็จะเริ่มมีฝนตกกระจายเบาประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ

คุณผู้ชมก็เตรียมรับมือกันวันนี้อาจจะไม่เยอะ
ถ้าพรุ่งนี้นี่คือวันที่จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยนะคะ
โดยรวมแล้วนะคะคาดการณ์กันในวันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนภาคเหนือ
ภาคอีสานฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ไม่ใช่ฝนตกหนักนะคะก็จะเป็นลักษณะของฝนตกปานกลาง
ฝนตกปล่อยแล้วก็เพิ่มความชุ่มฉ่ำดับร้อนได้
เพราะว่ากลางวันเนี่ยมีโอกาสที่จะแดดร้อนนะคะ
รู้สึกได้ถึงความแสบผิวเพราะว่ามีบางส่วนบางช่วงที่อากาศแห้งด้วยนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน
ก็มีโอกาสเกิดฝนร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
โดยมากทางตอนล่างของภาคแต่เตรียมรับมือกันค่ะ
ตั้งแต่เช้าพรุ่งนี้ภาคใต้ทั้งสองฝั่งก็จะมีฝนตกมากขึ้นเลยนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนได้ในช่วงบ่ายค่ำและเย็นรวมไปถึงช่วงดึก
แล้วก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างค่ำคืนด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางแล้วก็เตรียมพร้อมรับมือ
สำหรับการทำงานในวันพรุ่งนี้กันด้วยค่ะ
ส่วนใครยังคงอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ก็ดูแลทั้งสุขภาพของท่านเอง
ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะฝนก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้

หน้ากากอนามัยเมื่อไปที่สาธารณะกันด้วยนะคะ
วันนี้ดิฉันไปก่อนเพื่อนนั่งรอแล้วนะคะ
มีความสุขมากสวัสดีค่ะ